ดังเอารูปของสามเณรนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่
ที่บอกว่าถอดสบงแล้วทรงแต่งหญิงออกเที่ยว
มีการทำศัลยกรรมด้วยแล้วก็มี
รูปที่นอนกอดกับโยมผู้ชายในกุฏิด้วย
หลุดว่อนโซเชียลมีเดียเลยท่านออกมาชี้แจงแล้วนะ
ช่วงนี้เป็นการหงายการ์ดเรื่องภาพเก่าครับ
บอกภาพเก่าฮะ นี่เป็นภาพสามเณรรูปหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ชื่อเพจเขานะครับโพสต์ไว้เปรียบเทียบเมื่อต้นปี๒๕๖๒
กับภาพปัจจุบันปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับที่จะเห็นได้ถึงความเปลี่ยนแปลง
ระบุว่ามีพฤติกรรมแต่งหญิงทำศัลยกรรมเสริมความงาม
ถ่ายรูปเที่ยวกลางคืนโอ้โหนะฮะแล้วก็มีพฤติกรรมกับผู้ชายก็แล้วกันนะครับ
บางคำผมก็หลีกเลี่ยงที่จะอ่านนะฮะ ก็มีรูปที่นอนกอดกับโยมผู้ชายในกุฏินะครับ
โพสต์ลงไอจีส่วนตัวด้วย ล่าสุดครับ พระครูวิบูลย์ปริยติการ
ท่านเจ้าวาดวัดสหกรแปลงสองที่ตะบนเขื่อนผากอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่
ยอมรับว่าสามเณรในรูปแต่งหญิงก็คือสามเณรธวัชชัยปัญญากา
หรือว่าเนรนแอร์อายุยี่สิบปีครับ ก็มานะครับอยู่ที่วัดแล้วก็ระหว่าง
บวชเรียนที่วัดเขื่อนผากวิทยาคม ในกุฏิของเนรนแอร์เพราะว่ามีเครื่อง
ใช้สบงจีวรและตุ๊กตามีภูตัวใหญ่แล้วก็มีแมวที่ท่านเลี้ยงไว้
จากการสอบถามเนรนแอร์ยอมรับบอกว่าเป็นภาพเก่าโพสต์
แต่ไม่ได้หนีเที่ยวกลางคืนแน่นอนเพราะกุฏิเนรนแอร์
อยู่ติดกับกุฏิท่านเจ้าอาวาสครับ นะครับเช่นเดียวกับเนรนแอร์
ที่ท่านเปิดใจนะครับที่ผ่านมามีพฤติกรรมแล้วก็ผลการเรียนดี
เป็นเด็กเรียบร้อยแต่เป็นคนนิ่มนวลเพิ่งเรียนที่โรงเรียนนี้ตอนม
และปัจจุบันอยู่มหกอีกไม่กี่วันจะเรียนจบแล้วจะศึกไปเรียนต่อมหาวิทยาลัย
แล้วก็หาเลี้ยงชีพต่อไป ส่วนภาพแต่งหญิงใส่วิกผมน่ะก็เป็นตัวท่านนั่นแหละนะครับ
แชทหลุดอะไรก็ไม่ใช่ของท่านแต่มีคนนำมาเชื่อมโยงเป็นเรื่องเดียว
ยืนยันว่าระหว่างบวชไม่เคยไปทำศัลยกรรมแต่ก่อนจะมาบวชยอมรับว่าไปฉีดปากกระจับมานะครับ
ระหว่างบทเรียนไม่เคยไปเที่ยวสถานบันเทิงครับขณะนี้ท่านเครียดและไม่สบายใจครับ
ตอนนั้นเป็นตอนที่ผมก่อนมาบวชผม ได้เรียนจบมัธยมต้นตรงนั้นแล้วแล้วก็ออกมาทำงานครับผม เป็นรูปเก่า

หลายปีหรือยังฮะรูปนั้นฮะ เรื่องการเที่ยวกลางคืนเรื่องของการพาผู้ชายมาหลับ ค่อนข้างนาน
จะเป็นคนดูแล นินก็ไม่ได้ออกไปไหนนะครับ อือฮึ ไม่ได้ออกไปไหน แล้วถ้าดูแล้วก็คือสภาพแวดล้อมในอำเภอพร้าวเนี่ยค่ะ มันมี อ่าฮะ
ใช่ใช่ใช่ไม่มีเลยครับ

ที่โดนกล่าวหาหรือรู้สึกว่าเราถูก เอาไป พูดในในเชิงแบบนี้ครับ

ในความรู้สึกเนรอาจจะว่าไม่ใช่เรื่องจริง

เพราะว่าข่าวที่ออกไปก็ผมว่าเกินจริงเกินไป
พระครูสุตะพลสิทธิ์ท่านภูมิในการโรงเรียนเขื่อนผากวิทยานะครับ
แล้วก็พระครูสารกิติวิมลอาจารย์ฝ่ายปกครอง
เปิดเผยว่าโรงเรียนได้ลงโทษตามกฎนะครับ

รับทราบแล้วก็มีการพูดคุยกันแล้ว
แต่หากยังมีเรื่องแบบนี้อีกจะออกหนังสือ
ทันบนเรียกท่านเจ้าอาวาสและผู้ปกครองมารับผิดชอบนะครับ

นอกจากนี้เพจเฟซบุ๊กแม่ทัพลิงจุ๊กกรูเนี่ยนะครับ
ยังโพสต์แฉสามเณรอีกรูป
ที่ใส่สบงแล้วทรงเดินแบบเขาใช้คำนี้นะคุณผู้ชมนะ
ช่วงพฤติกรรมเฉาเขาบอกยาวเป็นหางว่าวเช่นกันระบุว่าช่วงต้นปี สองพันหกสิบห้า มาเรียนที่กรุงเทพมหานครวัดดังอารามหลวง ก็ ฉันบวบพระเนรด้วยกันในวัดฮะแต่พอเกิดเรื่องก็หนีไปนะครับ
แต่ผ่านไปได้แป๊บเดียวก็แปลงร่างเป็นผู้หญิง
ดื่มเที่ยวผับนะครับยามค่ำคืนดูแล้วพฤติกรรมช่างไม่เหมาะสม

ก็เขาเรียกร้องให้สำนักงานพระพุทธศาสนามาตรวจสอบครับ